เข้าสู่ช่วงเทศกาลวันปีใหม่นะครับแต่ว่าเรื่องของวงการกีฬาตั้งแต่ต้นปีเลย
มีสองทวนาเมนต์สำคัญนะครับที่แฟนกีฬาต้องติดตาม
หนึ่งในนั้นก็คือฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย

โอลิมปิกเกมรอบสุดท้ายรวมทั้งวอเลอร์บอลซึ่งจะคัดในโซนทวีปเอเชีย
ช่วงต้นเดือนมกราคมเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ก็เข้มข้นแล้วครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟุตบอลก็ถือว่าเป็นกีฬาที่เราก็ตั้งความหวังนะครับ
จะมีโอกาสสักครั้งหนึ่ง ไปแข่งขันโอลิมปิกนะครับ
ซึ่งก็จะมีการเก็บตัวฝึกซ้อมด้วยในช่วงปลายปีแบบนี้

เรื่องของอาการบาดเจ็บของนักเตะบางคนที่ถูกเรียกเข้ามาติดทีมชุดนี้

นักเตะทีมชาติไทยก็เดินทางมารายงานตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ก็จะมีโปรแกรมฝึกซ้อมครั้งแรกนะครับ
ในช่วงเย็นของวันนี้ก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับคุณไกรสอนครับ
เป็นการเหมาชุดซีเกมมา ยี่สิบ คนนะครับ
วกกับ สิบสาม คนที่เรียกมาเพิ่มนะครับ

แล้วก็ต้องประเมินว่าจะสามารถลงเล่นในทวนาเมนต์นี้ได้หรือไม่
รายงานนักเตะที่ยังมีอาการบาดเจ็บติดตัวมานะครับ

และจตุรพัฒน์สัตว์ธรรมแบ็คซ้ายจากการท่าเรือ
ที่ยังคงต้องแยกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีม

ก็ตีพิมพ์บทสัมภาษณ์ของสุประโชคสารชาตินะครับ
แต่จริงแล้วตัวเองก็ถูกดันขึ้นชุดใหญ่ไปแล้วนะครับ

แต่ในทวนาเมนต์นั้นก็ไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่
เพราะว่าไทยนั้นแพ้รวดสามเกมเลยนะครับ

เพราะว่าจะได้ลงเล่นท่ามกลางเสียงเชียร์

รวมทั้งมีความได้เปรียบในการเล่นในบ้าน
แล้วยังบอกอีกนะครับว่าการได้ไปเล่นโอลิมปิกก็ถือว่าเป็นความฝันสูงสุดของนักฟุตบอลทุกคน
และหากเป็นไปได้ก็อยากจะไปโอลิมปิกเกมให้ได้กับทีมชุดนี้นะครับ
เจ้าตัวมองว่าเป้าหมายเนี่ยยังไงซะก็คือต้องทะลุผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้สำหรับในรอบแรกนะครับ
แล้วก็ยังพูดอีกนะครับว่าต่อให้ตัวเองยิงเยอะก็ตามแต่ถ้าไทยนั้นไม่ได้เข้ารอบนี้ก็ถือว่าผิดหวังเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็มองในเรื่องของผลงานกับทีมโดยรวมเป็นหลักนะครับ
ช่วงโค้งสุดท้ายของการเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับคุณพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการแล้วก็รองโฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ทั้งสองแมตช์นะครับประกอบไปด้วยเกมแรกที่จะอุ่นเครื่องกับสโมสรภายในประเทศจากนั้นจะปล่อยนักเตะไป พักผ่อนช่วงปีใหม่นะครับแล้ว ก็จะมีเกมอุ่นเครื่องอีกครั้งกับทีมชาติที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายซึ่งตอนนี้กำลังเจรจาอยู่นะครับก่อนจะตัดตัวผู้เล่นให้เหลือ ยี่สิบสาม คนต่อไป แต่การอุ่นเครื่องทั้งสองนัดก็จะเป็น ครับครับ
สำหรับทีมชาติเวียดนามนะครับก็จะใช้ชุดนี้ฮะลงแข่งฟุตบอลรายการสำคัญระหว่างปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสาม ก็ถือว่าเป็นสมัยที่ สอง ติดต่อกันแล้วนะ
ไทยเจอบาเรนเจอออสเตรเลียและเจอกับอีรักษ์นะครับ
วันเวลาก็อย่างที่เห็นครับแปดมกราคมสิบเอ็ดมกราคมและสิบสี่มกราคม
ซึ่งทั้งสามนัดแข่งเวลาเดียวกันหมดก็คือ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที